ถ้าเป็นสมัยก่อนนะพ่อแม่เราชอบใช้เราไปซื้อของที่ร้านไหน

หรือไม่ก็มีรถเล่มาขายตามชุมชนหมู่บ้าน
แต่ปัจจุบันร้านโชว์หวยเราแทบจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือพูดก็พูดนะคุณผู้ชม
ร้านโชว์หวยจะอยู่ได้ยังไงในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้
มันมีตัวเลขมันมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ
ปรากฏว่าร้านโชว์หวยปิดตัวไปแล้วเป็นหลักพันนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
คือมันมีอะไรบ้างล่ะร้านสะดวกซื้อช็อปออนไลน์
แล้วก็ยังมีเรื่องของพวกร้านทงฟ้า
ที่เขาให้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปรูดซื้อสินค้า
คนมีบัตรก็เลยไปรูดเฉพาะที่ร้านธงฟ้าประชารัฐเท่านั้นนะครับ
ทีนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
ทีนี้ร้านโชว์หวยก็เลยได้รับผลกระทบแบบนี้เยอะเลยนะครับ
ทีนี้ทางด้านสมาคมค้าปลีกไทยเขาก็เลยต้องการจะจี้รัฐบาล
ให้ออกมาหามาตรการเยียวยาร้านโชว์หวย
คือไม่อยากให้ปิดตัวลงมากไปกว่านี้นะคะ
นายสมชายพรรัตนเจริญนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยเนี่ย
ก็ระบุว่านโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เราเรียกกัน
มันเอื้อต่อการเข้าไปจับจ่ายสินค้าในร้านทงฟ้า
ทำให้ร้านโชว์หวยร้านเล็กเป็นพันรายต้องปิดตัวไป
เพราะว่าเขาอยู่เขาก็ขายไม่ได้ไงไม่มีลูกค้ามาซื้อของเหมือนเมื่อก่อน
เลยมีการเรียกร้องอยากให้รัฐบาลออกมาตรการเยียวยา
หรือว่าจะส่งเสริมร้านค้าร้านโชว์หวยที่เหลืออยู่อย่างเร่งด่วน
เพื่อที่จะจูงใจให้กับลูกค้าอย่างน้อยหันมาเข้าร้านโชว์หวยให้มากขึ้น
เพราะว่าทุกวันนี้ผู้บริโภคเขาจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ถ้าเกิดว่าร้านเหล่านี้ปิดตัวเนี่ยก็จะทำให้หลายอาชีพที่เกี่ยวข้อง
ได้รับผลกระทบตามไปด้วยเพราะว่านอกจากร้านทงฟ้าแล้ว
ยังมีพวกร้านค้าออนไลน์เขาให้สั่งซื้อสินค้า
สั่งซื้อของจากแอปพลิเคชันแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านแบบนี้
อย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเพิ่งดูข่าวไปเองสำเพ็งเห็นไหม
คนแบบน้อยไปเลยไม่ไปจับจ่ายซื้อของ
คือมันสะท้อนให้เห็นถึงสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ส่งผลกระทบกับร้านโชว์หวยเหมือนกัน
โดยเรื่องนี้นายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยเนี่ยนะคะ
ก็ระบุด้วยบอกว่ารูปแบบการจำหน่ายของร้านทงฟ้า
ทำให้ประชาชนจับจ่ายสะดวกขึ้นก็จริง
แต่ร้านโชว์หวยอย่างน้อยนะ ยังตอบโจทย์เรื่องการบริโภคอยู่
เพราะว่าร้านประเภทนี้เขาจะมีสินค้าแบบหลากหลายค่ะ
แม้ว่าจะเป็นประเภทเดียวกันแต่ก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายราคา
ก็เลยทำให้ผู้บริโภคมีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุด
ไม่ได้เลือกสินค้าเพราะว่าวงเงินในบัตร
ไม่ได้เลือกสินค้าเพราะว่ายี่ห้อที่มันมีจำกัดภายในร้าน
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากนายกสมาคมค้าปลีกไทยนะคะ ครับ